ส่วนที่สมุทรปราการเข้าไปในแคมป์คนงานหน่อยครับ
โอ้โหมีทั้งฟันกันทั้งต่อยกัน

ตำรวจ ออกมา อย่าให้ต้องเข้าไปเองเออ อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ยมึงคุมดิ อยู่เฉยนะ เรียกออกมาเรียกออกมา เรียกออกมา เรียกออกมา เฮ้ย มานี่เอ๊ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน เออมานี่

นี่ตำรวจสภคลองด่านไปเลยนะไปกลางดึกเลย
ไปจับกลุ่มคนงานก่อสร้างประมาณ ห้าหก คนมาสอบสวนหน่อยสิ
คือมีพยานไปบอกบอกว่าเนี่ยครับไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเพื่อนคนงานด้วยกันได้รับบาด
จ็บเหตุเกิดในแคมป์นะครับในแคมป์ของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ที่ตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
คือพยานบอกกับตำรวจบอกว่าคนงานกลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้แหละตำรวจนะ
เป็นคนงานคุมปั้นจันตอกเสาเข็มเพิ่งมาอยู่ที่แคมป์นะครับ
อยู่แค่สัปดาห์เดียวโอ้โหสร้างปัญหาจังเลย
จับกลุ่มดื่มเหล้าเมาแล้วหาเรื่องคนงานเก่าเขา
ล่าสุดเมื่อคืนนี้แหละไปหาเรื่องต่อยคนงานคนอื่น
กระทั่งนายสมพร สมมะนะนะครับอายุสามสิบสี่ปี
คนงานช่างประปาเคาะร้ายนะครับเดินผ่านจะไปอาบน้ำ
ไม่รู้เขม่นหรือพูดจาอะไรไม่เข้าหูเขาคนงานกลุ่มนี้ไม่สบอารมณ์
ก็เข้าไปต่อยครับแล้วใช้ของมีคมฟันที่หลังนายสมพร
แผลเวอะเลยนะครับแล้วช่วงเกิดเหตุหัวหน้าคนงานก็พยายามเข้าไปห้าม
ไอ้คนกลุ่มนี้ยังสวนกลับบอกว่าหรือหัวหน้าจะเอานั่น
ล่าสุดครับตำรวจสอบปากคำกลุ่มที่ก่อเหตุนะครับ
ที่โรงพักแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหากับใครในกลุ่มนี้เพราะว่ายังไม่มีใครรับว่าเป็นคนฟันนายสมพรนะครับ
แล้วก็มีคนงานถูกนำตัวมาสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนตำรวจปล่อยตัวกลับไปแล้วบ้างบางส่วน
ขณะที่การตรวจค้นห้องพักในแคมป์คนงานนะครับก็มีรายงานว่าตำรวจก็ไม่ได้เจออาวุธนะครับที่ใช้ฟันนายสมพรครับ